เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องเฉาแบบข้ามประเทศกันไปแล้วนะคะ

เมื่อมีหนึ่งในนักแสดงสำหรับภาพยนตร์นอกกระแส
โพสต์ภาพร่วมกับนักแสดงสาวจากสปปลาวค่ะ
พร้อมกับมีข้อความที่ไม่เหมาะสม
โพสต์ลงในโซเชียลแบบแพร่หลายเลย
ก็เลยถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลกันเลย
ฝากคุณออสบัณฑิตทองดีนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย

จี้ให้นักแสดงคนดังกล่าวออกมารับผิดชอบกับการกระทำ
ที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน
เนื่องจากภาพดังกล่าวนะคะเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลเมืองแคนค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
และสมาคมผู้กำกับเป็นเจ้าภาพร่วมจัดงานนี้ด้วย
ทั้งนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ได้ติดต่อไปยังพี่ออสบัณฑิตถึงความคืบหน้า
หลังประเด็นดังกล่าวกำลังถูกแชร์ว่อนโลกออนไลน์ค่ะ

ต้องการให้นักแสดงคนดังกล่าวออกมาแสดงความรับผิดชอบโดยเร็วที่สุดค่ะ
เพราะเหตุการณ์นี้ได้สร้างความไม่พอใจ
ให้กับทีมงานของสปลาวเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นได้รับแจ้งว่าเจ้าตัวจะออกมาโพสต์ข้อความ
แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊คเพื่อขอโทษต่อการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้น
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ทีมงานและนักแสดงไทยบ้านเดอะซีรีส์
ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เฟซบุ๊กไลฟ์ขอโทษกับการกระทำแล้วก็การโพสต์ที่ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นค่ะ
เดียวโพดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าผม
ข้านี่ ก็ก็โอเคไอ้เขาก็บอกว่าต่อไปให้ระมัดระวังครับ อันนี้ก็รับฟังเป็น เรื่อง
ทำผิดก็ยอมรับผิดขอโทษแล้วก็ลบภาพไปนะคะ
สังคมให้อภัยค่ะทำผิดแล้วรู้ตัว
ถ้าเราจะโพสต์เราจะทำอะไรเนี่ยขอให้คิดกันเยอะ
ระมัดระวังเรื่องของการใช้ภาษาคำพูดคำจา
ที่คาดว่าจะก่อให้เกิดความกระทบกระเทือนต่อจิตใจใครหลายๆคน ด้วยคือ
โซเชียลเดี๋ยวนี้มันไปไวมากแล้วมันเป็นเหมือนดาบสองคม
แบบนี้เนี่ยถือว่ากระทบในวงกว้างนะ
เพราะว่ากระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน
คุณเอาจริงนะคือดิฉันเป็นคนไทยดิฉันอ่านดิฉันยังรู้สึกเลย
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไงจริงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
นักแสดงควรที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมด้วย
เป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายคนด้วยนะคะ